เมื่อปีที่แล้วเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน
ไหม้ไปหกห้องความเสียหายห้าล้านบาท

ร้านเสื้อผ้าร้านรองเท้าเสียหายไปประมาณสองคูหาครับ
เป็นการลุกไหม้ร้านค้าในตลาดโรงเกลือนะครับตลาดการค้าชายแดน
ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
ที่เกิดเหตุนั้นก็เป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวห้องเลขที่ห้าอาคารล็อกสี่
แบ่งให้เช่าเป็นสองคูหาจำหน่ายชุดกีฬารองเท้าผ้าใบแล้วก็กระเป๋า
ทั้งมีแบบใหม่แล้วก็แบบมือสองนะครับซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงเป็นอย่างดี
ทำให้กลุ่มควันจำนวนมากคละคลุ้งไปทั่วบริเวณทีเดียว
พ่อค้าแม่ค้าและแรงงานชาวกัมพูชานับพันคนต่างพากันช่วยกัน
หรือข้าวของต่างนะครับแล้วก็เก็บเสื้อผ้ารวมทั้งเก็บสิ่งของกิดขวาง
เพราะเกรงว่าไฟจะลุกไหม้ไปยังห้องข้างเคียงครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องกันผู้ไม่เกี่ยวข้องออกห่างจากพื้นที่เพลิงไหม้
เพื่อให้สามารถนำสายดับเพลิงเข้าไปฉีดดับไฟได้
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับสุดท้ายก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เห็นว่ามีถังแก๊สด้วยต้องรีบขนออกมานะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าร้านค้าที่เป็นต้นเพลิงนะครับ
มีนายโอนอุยอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นพ่อค้าชาวกัมพูชาเป็นเจ้าของ
ก่อนเกิดเหตุในโอนอุยก็เข้าไปเปิดร้านค้า
แล้วก็ไปจุดทูบไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนจะเดินออกไปข้างนอก
จนกระทั่งเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาครับ
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวนายโอนอุยไปทำการสอบสวน
โดยต้องรอวิทยาการตำรวจพิสูจน์ตำรวจภูทรจังหวัดสาแก้วเข้าไป
ตรวจหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดเพลิงไหม้จากอะไร
ส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นประมาณหนึ่งล้านบาทครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่อยู่ภายในร้านต้นเพลิงได้รับความเสียหายทั้งหมดครับ